มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งของไทยนะครับ
เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสนชนั้นจะเดินหน้าแก้ไขกฎหมายลูกว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในส่วนของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งก็จะส่งผลให้ว่าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่กรกตชุดปัจจุบันคัดเลือกไว้กว่า หกร้อย คนต้องถูกยกเลิกไป
เพราะฉะนั้นมีคำถามตามมาทันทีนะครับว่า
นี่จะกระทบกับรถแมพการเลือกตั้งของไทยที่วางเอาไว้ในช่วงปีหน้าหรือไม่นะครับ
รวมทั้งการเลือกตั้งสวด้วยเพราะการเลือกตั้งต้องมีผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ในที่สุดสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สามสิบห้า คน
เดินหน้าแก้ไขร่างกฎหมายลูกว่าด้วยกรกตเป็นที่เรียบร้อย
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความเห็นของประชาชน
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสนชกำลังทำในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
โดยมีเป้าหมายอื่นแอบแฝงเพื่อโละ หกร้อยสิบหก รายชื่อว่าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ที่กกตชุดปัจจุบันดำเนินการคัดเลือกเอาไว้
ในร่างแก้ไขสนชกลุ่มนี้ให้เหตุผลว่าเป็นไปเพราะต้องการให้การคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรม
เนื่องจากผู้ตรวจการเลือกตั้งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่จัดการเลือกตั้ง
และการกระทำความผิดที่ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริต
โดยได้เพิ่มมาตราที่เกี่ยวกับคณะกรรมการคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งที่มีองค์ประกอบที่หลากหลายและเป็นอิสระในร่างกฎหมายลูกจากเดิมที่กำหนดไว้ในระเบียบกกต.
แต่ทว่ากลับปรับจำนวนคณะกรรมการลงจากเดิมที่จะต้องมีตัวแทน สิบ ภาคส่วนเหลือเพียง แปด ภาคส่วนเท่านั้น
ที่สำคัญยังกำหนดให้บรรดาการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการคัดเลือกและการแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งที่เกิดก่อนวันที่ร่างกฎหมายนี้มีผลใช้บังคับให้เป็นอันสิ้นผลไป
และให้คัดเลือกบุคคลเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน
และหากพิจารณาถึงกรอบการแก้ไขกฎหมายใหม่ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญกำหนดให้ในชั้นของสนช.พิจารณาให้แล้วเสร็จใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ไม่นับรวมกระบวนการก่อนและหลังจากที่กฎหมายเข้าสู่สภา
จึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งชุดใหม่จะมีขึ้นทันต่อการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างการสรรหาสว.
ที่คาดกันว่าร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการได้มาซึ่งสวจะประกาศในราชกิจจานุเบกษากลางเดือนหน้าอย่างแน่นอน
ไม่นับรวมการเลือกตั้งสสที่อาจจะต้องรอลุ้นในโค้งสุดท้ายอีกระลอกหนึ่ง
ปมปัญหาดังกล่าวทำให้กรกตยังคงยืนยันว่า
กระบวนการจัดทำบัญชีผู้ตรวจการเลือกตั้งจะต้องเดินหน้าต่อไป
เพราะไม่มั่นใจว่าการแก้ไขกฎหมายของสนชจะแล้วเสร็จเมื่อใด
คือการจะตั้งหรือไม่ตั้งเนี่ย ตอนนี้มันช่วงรอยต่อที่ระหว่างชุดใหม่เขา
อยู่ในระหว่างที่จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า นะครับ
ถ้าโปรดเกล้าลงมา เราก็ไม่เราก็ไม่ได้แต่งตั้ง ก็เป็นเรื่องของชุดใหม่ครับ
เพียงแต่เราดำเนินการตามกระบวนการไว้ ไว้แล้วแล้วท่านก็มาดู
เงื่อนปมที่เพิ่มขึ้นมาในครั้งนี้
หลายฝ่ายหวั่นใจว่าจะกระทบต่อรถแมพการเลือกตั้งที่วางเอาไว้ในปีหน้า
จนนายกรัฐมนตรีต้องออกมาย้ำว่ากรอบเวลาทุกอย่างยังคงเดินหน้าต่อไป
ไม่มีแนวโน้มอะไรแล้วก็ยังไม่มีเรื่องขึ้นมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยยังไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่ก็หลายอย่างก็ต้องหลายคนอะไรเล่าเคอกี่คนที่พูดอะไรกี่คน ก็เลือกตั้งก็คือเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถึงวันไหนก็ทำวันนั้นน่ะกำหนดกำหนดไปแล้วไม่ใช่เหรอ มาพูดกันอยู่ได้จะแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้แล้วทำให้ทุกอย่างมันล่าช้า
ใครทำอะไอ้คนพูดอะคือใครเธอก็ไปให้อยู่นั่นแหละ
ให้เขาพูดอยู่นั่นน่ะไม่เอาแล้ว ข่าวไทยรัฐทีวี